ตัวเลขล่าสุดนะครับ ยี่สิบนาฬิกาที่ผ่านมา ค่ะ
สปกตรนะฮะที่ ได้รับรายงานจากทางสนปทุมวันท้องที่เกิดเหตุ
แล้วก็รายงานนะฮะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการใช้อาวุธปืนในห้างสยามพารากรท้องที่พื้นที่สอนอปทุมวัน
จากการรายงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าตรวจสอบแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผู้ก่อเหตุ คือเด็กชายอายุสิบสี่ปี นะฮะตามที่ท่านทราบนะครับ
ข้อมูลของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตณยี่สิบนาฬิกาเสียชีวิตสองคนนะฮะ

โดยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นผู้หญิงสัญชาติจีนนะ

ใช่ค่ะส่วนอีกคนนึงไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลตำรวจเป็นชาวเมียนมานะคะ ครับ
ผู้บาดเจ็บเนี่ยนำส่งโรงพยาบาลเนี่ย
ห้าคนนะครับโรงพยาบาลจุฬาสามคน
เป็นผู้ชายไทยหนึ่งคนทราบชื่อแล้ว
คุณวิเชียนวิจิขากีอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
เป็นรอปภนะฮะมีบาดแผลถูกยิงที่หลัง
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว เผื่อญาติจะติดตามตัว
หรือยังหากันไม่เจอนะฮะ โรงพยาบาลจุฬาสามคนตามนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ ขณะเดียวกันเนี่ย
มีหญิงคนจีนอีกคนนึงนะฮะ
ยังไม่ทราบชื่อนะครับอายุประมาณสามสิบปี
บาดแผลถูกยิงที่หน้าอก อาการปลอดภัยแล้ว
อีกคนนึงเป็นหญิงชาวไทยนะครับ ค่ะ
ชื่อนางสาวเพ็ญพิวัล มิตรธรรมพิทักษ์อายุสามสิบปี
มีบาดแผลโอ้โหคนนี้หนักนะฮะ ใช่ค่ะ
กระสุนเนี่ยยิงกระสุนเข้าศีรษะนะครับ
มีแผลที่ชายโครงขวาสองแผล ตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัว
ยังไม่พ้นขีดอันตราย คนที่บาดเจ็บอีกสองคนนะครับ
มีคนหนึ่งถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจนะครับเป็นผู้หญิงคนไทยนะครับ
ชื่อนางสาวอัญพัฒน์ทิพย์จีรสกุล ถูกยิงกระสุนนี้เฉียวไหล่ซ้าย
อาการปลอดภัย อีกคนนึงนะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน
เป็นหญิงสาวชาวสปลาวอายุยี่สิบแปดปี
เป็นแม่บ้านอยู่ในห้างสยามพารากร คนนี้อาการสาหัสเหมือนกัน
ค่ะกระสุนนี่เข้ารักแร้แล้วก็แผ่นหลังอ่า
ซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็กำลังดูแลให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ค่ะ
นี่คือตัวเลขของคนเจ็บแล้วก็คนที่เสียชีวิตนะฮะ ค่ะ
ทีนี้หลายคนก็ตั้งคำถามนะคะว่าเอ๊ะตกลงอันนี้คือพฤติกรรมติดเกมเหรอหรือว่า